ที่อยู่คู่กับเมืองไทยมาอย่างยาวนาน

ควายควายนั่นแหละครับพี่ฝน

มันน่ารักแล้วแถมราคาของมัน
โอ้โหเป็นล้าน จริงอะ
นี่ครับพี่ฝนตัวนี้ สวยครับ สวยแล้วก็หล่อและแถมราคา โอ้โห สวยอะสวย สวยมาก
เป็นสิบล้าน เผลอๆมากกว่านั้นด้วยเอางี้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก่อน โอ้ยตัวเดียวเนี่ยนะคะ
สถานที่แห่งนี้นะครับก็คือสอนสิริฟาร์มควายไทยอยู่บ้านเลขที่หกสิบเอ็ดทับหนึ่ง
หมู่สองตำบลบางยางอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรี ที่นี่นะครับ
ก็มีนายพรมพิริยะสอนสิริหรือว่าเอกครับอายุห้าสิบสี่ปี
ครับพี่ฝนภายในฟาร์มเนี่ยมีโรงเลี้ยงทั้งหมดเก้าโรง
แล้วก็เลี้ยงเนี่ยเป็นฟาร์มแบบระบบระบบปิดนะ
มั่นใจได้กินเกินอะไรไม่มีสะอาดแน่นอนเพราะว่าอย่างนั้น
แล้วมีควายกี่ตัว ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ตัว แล้วก็แบ่งเป็นแม่พันธุ์อีกสองร้อยตัวนะ ส่วนที่เหลือเป็นพ่อพันธุ์และลูกควาย โอ้ ค่ะ
ก็มีจำหน่ายทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ลูกควายรวมถึงมีผลิตภัณฑ์จากควายอาทิ
นมควาย เฮ้ยบางคนบอกนมควายกินได้เหรอ กินได้สิคะ
ได้แล้วคุณประโยชน์สูงด้วย
อ่าควายสวยงาม ควายดีเด่นไง

เจ้าแก้วฟ้าครับอายุสิบปี

อ่าก็คือแบบถ้าอาการด่อนนี่คืออาการขาว
แต่อย่างนี้มันดูแบบบางทีมันชมพูชมพูนะ
นั่นน่ะสิชอบชอบเอางี้แต่ตัวมันสูงใหญ่อะพี่ฝนดูดิ

ควายมันล่ำสำมันตัวมันแบบเหมือนกับว่าเล่นเวทมา
เป็นควายที่ชอบเข้าฟิตเน็ตอะ เออ นะมีกล้ามเนื้อ
เขาบอกว่ามันมีความใหญ่แล้วเขามันเนี่ยโอ้โหตรงตามเอกลักษณ์
ของควายที่แบบมีรูปร่างที่สวยงามควาย
ไม่แน่เหมือนกันนะมีความลักษณะคล้ายแบบนั้นเขาบอกว่ามีความสูง
อยหกสิบแปดเซนติเมตร เอา ง่ายๆเผลอๆสูงกว่าคน จริงดิ โอ้โ ฮ อา สูงกว่าฝน
สูงร้อยห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าเอง สูงร้อยกว่าๆชอบม้าชอบม้า
แหมเป็นของเอาพี่ฮายประพาพรมาเอง

เท่าไหร่คะ พันสี่ร้อยกิโลกรัม

ใจดีนะไม่ดุดันเหมือนควายตัวอื่นที่มันใหญ่ไง

ผมเนี่ยนะสร้างรายได้จากเจ้าควายตัวนี้เยอะจริง
เพราะอะไรลูกแก้วฟ้า

เริ่มราคานะฮะที่จะจำหน่ายเนี่ยก็สักสามแสน

แต่ถ้าลูกของมันออกมาเป็นสีเผือกสีแบบตัวนี้

โอ้ยเป็นด่อนก็คือขาวอมชมพู ขาวอมชมพู

เขาบอกว่าเขาเคยขายลูกของเจ้าแก้วฟ้า
ราคาสูงสุดที่เคยจำหน่ายคือ
ล้านห้าแสน โอ้ยตายแล้วลูก

ถอยรถได้หนึ่งคันสบายเลยนะ

เขาบอกว่าน้ำเชื้อของแก้วฟ้าขายด้วยนะ

เดือนหนึ่งก็ได้ขายได้นะ

แก้วฟ้าไม่เหนื่อยแย่แล้วลูก
โอ้โห

มีคนติดต่อนะมาขอซื้อเจ้าแก้วฟ้านะหลายล้านบาท

ใครอยากจะไปเชิญชมที่นี่นะครับ

ที่สอนสิริฟาร์มควายไทย
ที่บริเวณตะบนบ้านยาง

โทรไปติดต่อกันได้นะครับ ค่ะ